ที่พยายามส่งเสียงร้องเพลง
แล้วก็พยายามขยับตัวคล้ายกับเต้น

กับเพลงพระราชนิพลไกลรุงค่ะ
คอยมองจ้อง ว่าทำไร
ลมลอยมา หนาวใจ รอเช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียง
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า แจสซี่ชอบเพลงใกล้รุ่งของในหลวงมาก ชอบตั้งแต่เด็กๆ เปิดให้ฟังกี่ทีก็เต้นตามทุกครั้ง และพยายามร้องไปด้วย ถึงจะไม่เป็นเพลงก็ตาม ซึ่งนางสาวธนิดาธนโอภาสกุลวัย สามสิบ ปีเจ้าของคลิป เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่า นกกระตั้วสีขาวตัวนี้ชื่อว่าแจสซี่ เป็นนกกระตั้วที่เลี้ยงมานาน
ปีแล้วค่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิดเลย จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแจสซี่เป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย เพราะไม่เคยนำไปตรวจค่ะ ส่วนตัวเคยเปิดบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งให้แจสซี่ฟังอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่ที่ยังตัวเล็กๆอยู่ และทุกครั้งที่เปิดเพลงนี้ เจ้าแจสซี่ก็จะพยายามเต้นเข้าจังหวะ แล้วก็พยายามร่วมร้องเพลงตามไปด้วย ด้วยเสียงแหบๆเหมือนที่คุณผู้ชมได้ยินกัน